ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้ เฮงเฮงเฮง ถ้าชีวิตช่วงนี้มีแต่อับเฉา
หลีแนะนำต้องเปลี่ยนแฟนหรือต้องเปลี่ยนสีต่างหากแต่ไม่ต้องเปลี่ยนใจจากหลีนะจ๊ะ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
กับห้าราศีชีวิตปังเสริมสีเพิ่มพลังรับตรุษจีนรักหลิชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมษอาหาดวงดีเบิกบานรื่นเริงบันเทิงก้าวหน้า
แต่ถ้าดีหนักหนาต้องยกให้เรื่องงานจะได้งานใหม่ใช้ไลปึงปัง
อะอย่าคิดลึกลงทุนก็ดีเรียนต่อก็เลิศบรรเจิดก้าวไกล
แต่เงินนั้นไซร้องไห้หนักมาก บิลใหม่ก็มา บิลเก่าก็มี
แต่ไม่ต้องกลัวหลีมีวิธีเสริมการเงินให้ปัง
แค่หาสีทองติดตัวติดรถติดบ้านติดหนี้เอออันหลังไม่เกี่ยว
ยิ่งได้บ้านสีทองจะยิ่งมงคล
เปิดประตูรับทรัพย์มาหลีได้เวลาขายของ
ถ้าบ้านใครไม่มีสีนี่เลย

รีบซื้อมาค่ะเงินจะได้เทมาไม่เทไป
เหมือนเทใจไปให้เธอเออเฮอเสี่ยวจัง
อันดับสี่ราศีพฤศพดาวรุ่งพุ่งแรง
เหมือนฝุ่นควันที่รุนแรงในตอนนี้
ปุ๋ยเข้าเรื่องราศีพฤศพโดดเด่นมีคู่
สละโสดไม่นกยางโดดเดี่ยวแต่ได้นกคู่
ร่องสู่ประตูวิวาส่วนงานได้ความเมตตา
ก้าวหน้าไม่ก้าวหลัง แต่ระวังตังรั่วไหล
อาจมีการเสียเงินไปไม่คาดฝัน
ตื่นมาข้อความดังเพื่อนยืมตังค์
ชีวิตพังเพราะเพื่อนไม่คืน แก้เคล็ดง่ายๆด้วยของสีส้ม
จะเลี้ยงปลาทอง จะกินส้ม จะห่มจีวรพระ เอ้ย ไม่ต้อง
แค่มีของสีส้มโชคก็จะมาเงินก็จะมี
อันดับสามราศีมีนงานเป๊ะธุรกิจปัง
ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นคนดังใหญ่โต โอ้โห ดีดี
ยิ่งเปลี่ยนบ้านย้ายออฟฟิศชีวิตจะรุ่งพุ่งปรี๊ด
บวชบวชจะบวชกับพี่ไหมน้อง เอ้าเอ้าเรื่องความรัก
ลงตัวคึกคักคนมีคู่ได้ขยับขยาย
คล้ายจะมีบุตรว้าวไปเลยส่วนคนโสดลงจากเมืองคาน
แต่ถ้าให้ชัวร์ไม่อยากให้รักกลายเป็นซุนไปแล้ว
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว ให้ทาสีบ้านใหม่ สดใสสีชมพู
ของคุณลูกค้าใจดีสีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลพลัส
ห้องจะไม่ร้อนเวลาพักแต่จะร้อนรักจนคนอื่นตาร้อน
คมเฉียบอันดับสองราศีกุลการเงินคึกคักคึกคัก
เวลาได้ใช้จ่ายไม่สะดุดจ่ายไม่หยุดเงินไม่หด
แม้เจอของลดก็ตามถ้าถามถึงโชคลาภ
ลาภลอยมาเห็นเห็นสามตัวตรงมาเหนาะเหนาะไม่ต้องรอห้าร้อยบาท
จากรัฐบาลอาล้อเล่นส่วนการงานยิ่งเลิศ
ลงทุนเยอะเงินเข้าแยะ พอได้เงินแยะ ก็ยิ่งไปเที่ยวเยอะ
โอย หลียังงง จะได้เจอเพื่อนใหม่ รักใหม่ รักต่างวัยก็มา
ลันลา นุ่มนิ่งจริงๆนะเธออะอะก่อนจะลงทุน
หลีขอเสริมห่วงจุ้ยให้ร้านหรือบ้านด้วยสีเขียว
แค่เห็นก็เพิ่มพลังชีวิต จิตแจ่มใส ทำมาค้าขึ้นเก่ง ขายของเก่ง
คนเกิดราศีกุลเหรอเปล่าหลี่เองอิอิอันดับหนึ่งราศีพิจิก
โดดเด่นหน้าเด่นสุดๆเงินงานเจิดจ้าสว่างแจ่มใสกริง
ทำธุรกิจเงินทองเป็นกอบเป็นกำส่วนความรักมาแน่นอนนอนนอนนอนนอนนอน
คือมาแน่แม้ตามดวงราศีพิจิกจะมีคู่ยากเลือกมาก
ลึกลับ อินดี้ ฮิปสเตอร์ โหเยอะ แต่ปีนี้โอกาสมาประตูสวรรค์เปิด
บุพเพสันนิวาสพี่หมื่นมาแน่แต่ถ้าอยากให้โอกาสมาไว
ลองเปลี่ยนบ้านเป็นสีน้ำตาลแดง สีเบเลอร์คูล ไดมอนด์ชิล พลัส
โลกจะได้สดใสตั้งแต่ลืมตาตื่นปิงปิงเช็คดวงกันอีกที
กับห้าราศีชีวิตปังเสริมสีเพิ่มพลังรับตรุษจีน
ราศีไหนดวงดีแล้วอย่าลืมทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา
แต่ถ้าปล่อยใจไปให้คุณหลีจะได้อะไร
ฮิววันนี้ไปแล้วค่ะต้องขอบคุณลูกค้าใจดีอย่าง
สีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลพลัสสีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิล
เป็นอย่างสูง อย่าลืมแวะมาหาหลี่บ่อยๆนะคะ